ดูเหตุการณ์นี้หน่อยฮะชาวต่างชาติผู้ชายร่างใหญ่เลยนะฮะ
แล้วเขาเนี่ยด่าทอคนแถวนั้นเต็มไปหมด
ทำแบบนี้ไม่พอไปหยิบอิดก้อนหนึ่งทุบรถตึงตึงตึง

โอ้โหนี่แหละฮะคนไทยก็ได้แต่ไทยคำฝรั่งคำ
แล้วก็มีคำแบบโอ้โหคำไม่สุภาพอีกนะฮะ
อะเอา ง่ายๆแปลเป็นไทยคุณผู้ชมเอา มันเป็นคำไม่สุภาพหุบปากเออ ครับ

มันมีบางคำที่ต้องดูดเสียงตุ๊ด

ใช่ค่ะคือแบบเหตุการณ์นี้ค่อนข้างรุนแรงเหมือนกันคุณผู้ชมคะ
ชายคนนี้เนี่ยคือไปรู้มาว่าเป็นชายชาวอเมริกันนะคะ
เมาอารวาสสรุปเมานั่นแหละ
แล้วเอะอะโวยวายไปด่าทอชาวบ้านที่เขาอยู่แถวนั้น
ตรงนั้นเนี่ยมันจะมีร้านค้าที่อยู่ริมถนน
แถวแถวตำบลขนอมอำเภอขนอมที่นครศรีธรรมราช
คือชายชาวต่างชาติคนนี้เขาเดินไปด่าไป

ไปเอาอิดขึ้นมาก้อนหนึ่งแล้วมาทุบรถที่จอดอยู่หน้าร้านค้าตรงนั้น
คุณผู้ชมจะเห็นเขาจะทุบลงไปตึ้งในขณะที่เขาทุบ
มีคนตะโกนห้ามบอกหยุดหยุด stop stop
ชาวบ้านทำยังไงอะเฮ้ยห้ามไม่ได้แล้วแจ้งตำรวจ
จังหวะนี้บอกโนแต่สุดท้ายเขาไม่นะเขาทุบไปเลย
เนี่ยค่ะสุดท้ายแจ้งตำรวจนะคะ
แล้วคือทางด้านของผู้เสียหายเนี่ยคุณสุนทรชุมชูเขาเล่าแบบนี้ว่า
คนก่อเหตุเป็นชายชาวอเมริกันนั่นแหละ
เห็นมาเดินวนเวียนอยู่แถวนี้สักสองสามวันแล้วนะ
ก่อนเกิดเหตุคล้ายเหมือนไปโกรธหรือทะเลาะกับใครมา
แล้วก็มาอารวาสทำลายทรัพย์สินของชาวบ้านนะคะ
ไม่ว่าจะเป็นถังขยะริมถนนจนกระทั่งเนี่ยเดินมาตรงถึงร้านค้าจุดเกิดเหตุ
ตรงนี้มีร้านนะคะประมาณสักห้าร้าน
แล้วเขาก็เห็นว่าผู้ชายคนนี้ตะโกนด่าคนไปทั่วเข้าไปห้ามแต่เขาไม่ฟัง
แล้วรถคันที่ไปทุบเนี่ยเขาอ้างแบบนี้
ฝรั่งคนนี้นะเขาอ้างว่าก็รถคันนี้ขับตามเขามา
เขาก็เลยไม่พอใจแล้วบอกด้วยนะพูดว่าไม่มีเงินจะมาชดใช้ค่าเสียหายหรอกนะ
แล้วคุณผู้ชมภาพนี้ภาพนี้ คุณสืบสกุลคุณไม่น่าเชื่อไหมว่า
วันหนึ่งวันใดปกติตำรวจต้องเอาไม้งามไประงับเหตุคนไทยด้วยกัน
วันนี้มาระงับเหตุชายชาวต่างชาติไปดูตอนจับค่ะ
โอ้โห แล้วคุณดูสภาพกระจกรถคันนี้แตกพังเสียหาย ครับ อ่าฮะ
แล้วตอนที่จะไปจับเขานะเอาจริงๆก่อนหน้าที่กระจกคันนี้จะโดนทุบโดนทุบตรงหน้ารถ
แล้วพังแบบนี้จริงมีมอเตอร์ไซค์ที่เขาทำคว่ำด้วยนะคะ
แล้วตำรวจเนี่ยไม่ใช่จับง่ายเพราะเขาไม่ยอมเลย
สุดท้ายควบคุมตัวได้พาตัวไปที่โรงพักนะคะ
ทราบชื่อต่อมาคือนายแอนดิโกอายุ สี่สิบห้า ปี ก็เป็นชาวอเมริกันจริงๆ
มีหนังสือเดินทางนะคะเพราะว่าเป็นนักท่องเที่ยวมีอายุหนึ่งเดือนค่ะ
ก่อนเกิดเหตุเจ้าตัวน่ะดื่มเหล้าขาวไปดื่มเหล้าขาวติดกันมาสามวันคุณ
เจอเหล้าไทยเข้าไปโอ้โหฝรั่งเนี่ยควบคุมตัวเองไม่อยู่เลย
ใช่ค่ะอาจจะเจอฤทธิ์เหล้าของบ้านเราก็เลยเป็นแบบนี้ไปเลย
ปกติคงกินแต่พวกวิสกี้อะไรอย่างนี้เนอะ
ตำรวจแจ้งข้อหาแหละทำให้เสียทรัพย์
แล้วก็ประสานนะคะให้ตมมาตรวจสอบข้อมูลด้วย
เดี๋ยวจะมีการแจ้งไปที่เจ้าหน้าที่สถานทูตต่อไปด้วยค่ะครับ